ทำงานอยู่กับพี่ทำงานอยู่กับพม วันนี้ได้จะแต่งหน้าแต่งทำผมนะ เมื่อเมื่อวานเบอร์แล้วได้ได้ไม่มีแตงโมได้โทรมาหาไม่มีใครมาไหม หรอ เออ โทรหามั้งวะ
แล้วขาไปโดนอะไรมา เนี่ยแผลเนี่ยไปโดนอะไรมา ขาเหรอ หกล้มหนูก็เดินแหละ อยากให้พวกพี่ช่วย

เอาเร่งขึ้นไป ฮะอยากได้ตังค์ ทำอะไร
อยากได้ตังค์อย่างเดียว ทำอะไรคืออะไร เก็บไว้เหรอ ไม่อยากไม่อยากไปรักษาตัวเหรออืม อยากไปแม่ต้องอาบน้ำ
เออรักษา อ๋อ แม่พา
ไปเมืองชนมั่งระยองมั่ง อะแม่เข้าไป เอาแม่เข้าไปเขาถ่าย อะไรไม่รู้เนี่ย เทศบาลไอ้ทางโรงพยาบาลแหลมฉบังมายัง
ผมพาตัวจริงของมัน มานี่ ให้เขามาด้วยนะเออ

กินเหล้าได้ไหม ได้ ครั้งหน้ามาไม่เหม็นเลย จริง พรุ่งนี้เลี่ยมแบบ ไม่มี แป้เลยอะ ใช่ จริงนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา มาใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา มาใหม่ โอ้ ย จะเก็บให้เลี่ยมเลยนะจริง นะ
อัดไว้แล้วนะ เป็นพยานหลักฐาน นะคะ อ่าเงียบเลยค่ะไม่
มีกลิ่น เหล้ากลิ่นเบียร์นี่เราก็ไม่รู้ว่ามาเก็บบ้านแล้วแม่ เดี๋ยวแม่มาเลี่ยมเลย อืม
เยี่ยมเลย แล้วหนูสวยใส่วิกเลย
โอ้ เออเออไหนไหนมีวิกด้วยเหรอ?

อ่า สวย แม่ต้องระวังอันหนูชอบ ขโมยตังค์สวยเขาสวย แต่เลิกกินเหล้านะ

เจาะเห็นแล้วมัน เห็นแล้วไม่ได้ใช่ไหม ไหนไหนยิ้มสวยๆโพส โพสหน่อย เออ โพสโพสโพส แม่ไปไหนแล้วอะ อยู่ข้างนอก เออเออ
มาเยี่ยมกันก่อนเนาะแต่ว่า หนูเลิก กินเหล้านะโอเคโอเค

พี่ต่ายดีใจไหมจะได้ไป รักษาแล้ว อืม อืม อืม อยากฝากอะไรถึงแตงโมหรือถึงใครไหมจำได้ ไหม คิดถึง เพื่อน อืม อยากหายไหม ค่ะ ดีใจดีใจค่ะดีใจค่ะ คิดถึงเพื่อน เพื่อน อยากหายค่ะ
ถ้าหายแล้วอยากกลับ อืมอยากกลับไปวงการบันเทิงไหม อืมวันนี้มีคนให้กำลังใจเยอะแยะเลย วงการ
ฝากอะไรถึงคนอื่นที่ให้กำลัง ใจเราบ้างไหม อืม ขอบคุณเขา ลูก เออ ขอบคุณค่ะที่ช่วยหนูค่ะ ขอบคุณพี่ที่ ช่วยหนู หาย หายหนูก็สบายใจอะ อืม พอแล้ว ลูก ค่ะ ค่ะ หายแล้วก็จะเป็นคนดีเลยทีนี้ อยากให้ลูก
ไม่เป็นตะคริว อยากรักษาให้ลูกหาย อยากให้ลูกเหมือนเดิมอะ แต่ไม่มีผมแล้ว